พูดเรื่องสายมูจากหนุ่มหล่อคุณกายแล้ว

เขาเดินทางสายมูมานานแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยแวะเวียนมาเยี่ยมเยี่ยนบันเทิงไทยรัฐ

นี่แหละค่ะธุรกิจที่ทำปีนี้ก็เฮงเหลือเกินนะคะโดยเฉพาะปลายปีนี้พี่อ้ำจะ comeback คืนจออีกด้วย
งานดีหลายอย่างนะบทบาทใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิมค่ะคาดว่าไม่เกินปีหน้าได้ดูแน่นอน
ส่วนเรื่องธุรกิจตอนนี้อย่างที่บอกไปไปได้สวยค่ะคุณผู้ชม
ส่วนหนึ่งเนี่ยพี่อ้ำเขาเชื่อว่าก็มาจากการไหว้ขอพรการมูเตลูนี่แหละ
พี่มดดำดีกับทุกคนจริงคุณผู้ชมค่ะ
ไปทำบุญวันเกิดที่วัดยางกวงจังหวัดเชียงใหม่นู้นเลยนะครับ
อ้ำเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าจุดกำเนิดที่ทำให้ทั้งคู่นี่นะ
มาเป็นเพื่อนซีสายมูกันอ้ำมดดำเนี่ยมันเริ่มตอนที่ตำหนักร่างทรงย้อนไปนู่น
เกือบสามสิบปีประมาณยี่สิบห้าปีกว่า
เจอกันครั้งแรกที่ครั้งแรกนี่คือเจอกันตอนตีสองนะครับตำหนักร่างทรง
เด็กเราก็อยากรู้ว่ามดดำก็เข้าไปจะไปหาผัวหาคู่

เราเจอกันที่นั่นใช่ครับแล้วหลังจากนั้นมาก็สายมูเราก็แยกกัน
ดำก็จะไปสายมูแนวแบบเขาเรียกอะไรอะ

เสริมเสน่หาคู่เมื่อไหร่ฉันจะมีผัวผัว
ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันแล้วแกก็แกรีวิวให้ด้วยนะพาวน่ะ
ใช่แกรีวิวแกเป็นเมียเจ้าของครับแกเป็นเมียเจ้าของ
พี่นัทเขาโอเคครับเขาก็จะบอกประกาศทุกรายการตลอด
ก็จะไปต่างประเทศไปคือมดดำเขาไปถ่ายรายการ
ส่วนพี่ก็ไปทำบุญด้วยก็เลยชวนนางไปทำบุญในที่ที่เราได้เคยไปมาแล้วก็
ธิชาติพาคชาพาไปมูแต่ดิฉันชอบมาก
ไปหาอะไรพี่มดดำไปตำหลักร่างทรงหาผัว

วงนี้เขาบอกว่ามันมีอัญมณีข้างในแวววับเลย
อ้ำเล่าให้ฟังว่ามันมาจากพิธีหล่อรูปองค์ปั้นองค์พญามังราย
แล้วก็มีเศษมันหลุดออกมาจากเบ้าหล่อค่ะ
คนทำพิธีเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตอนทำเนี่ยได้ยินเสียงกระซิบด้วย
บอกว่าให้เอาเม็ดนี้มาเปลี่ยนเป็นเครื่องรางซะ
ปรากฏว่าพี่อ้ำก็เลยลองเอามาทำดูค่ะ
ก็เลยกลายมาเป็นแหวนอาคิยะที่ใส่อยู่เนี่ยค่ะ
มีลักษณะเขาบอกว่านะตัวแหวนเนี่ยมันจะกินทอง
มีความเชื่อกันว่าเล่นแร่แปรธาตุอะไรอย่างนี้ช่วยดูดทรัพย์
ป้องกันไอ้พวกคุณสัยมนต์ดำอะไรไม่ดีเนี่ยออกห่างตัวแน่นอน
และแหวนวงนี้เราแอบถามราคาพี่อ้ำพี่อ้ำ ได้มาเท่าไหร่ แพงปะ
พี่อ้ำบอกว่าประเมินมูลค่าไม่ได้

เป็นเรื่องของกำลังใจก่อนเป็นอย่างแรก
ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าเม็ดอาคียะนะครับ

มีเฉพาะภายในเท่านั้นของที่วัดยางกวงนะครับ
ก็จะเป็นกันคนที่ร่วมงานร่วมกุศลกันเนี่ย
ก็จะรู้กันที่มดดำไปสวดมนต์
หล่อรูปปั้นขององค์พญามังรายท่านขึ้นมา
แล้วคราวนี้เศษที่หล่อจากเบ้าหลอมเนี่ย
ดันหลุดออกมาพอเอาไปขึ้นเป็นแบบใช่ไหมครับ

แล้วพอออกมามันกลายเป็นว่าเม็ดนี้มันกินทองคำแล้วตามตำ
นานเดิมของทางเหนือเนี่ยก็จะมีการบอกถึงเม็ดที่ไว้ป้องกันสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเขาเรียกว่าอาคียะ มูลค่ามันคงนับไม่ได้นะหนูว่านะ นับไม่ได้เพราะเราไม่ได้ขาย

ไม่ขาย ประเมินค่าไม่ได้ ฟังแล้ว
ขนลุกอยู่เหมือนกันนะ ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์และ